อันนี้ที่มีหญิงสาวคนหนึ่งร้องเรียนมาบอกอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีเนี่ย

บอกเธอว่าเนี่ยนะเอาพวกตุ๊กตงตุ๊กตานะ
ทั้งดินตุ๊กตาดินน้ำมันลงอัคระอะไรต่างนานาไปเนี่ย

สุดท้ายสูญเงินไปเป็นหมื่น

อาจารย์บอกว่าลูกศิษย์คนอื่นเขาก็ได้ผลกันหมด

เพราะว่าทนายของอาจารย์แม่เนี่ยบอกเอาไว้ วันนี้หมอปลาไปนะฮะ
นี่ฮะหมอปลามือปราบสัมภเวสีไปกับทนายภัยศาล
พาทนายไปด้วยนะคุณน้ำฟ้าภรรยาของหมอปลาด้วยนะครับ
แล้วก็หญิงสาวที่ร้องเรียนมาด้วยหลักฐานต่างด้วย
ไปถึงสำนักหรือว่าบ้านของอาจารย์แม่ดวง
อาจารย์แม่ดวงและลูกศิษย์ปิดประตูบ้านไม่ให้เข้าฮะอืมอ่า
แต่ว่าอาจารย์แม่เขาก็สุดท้ายเนี่ยก็ออกมาคุยกับหมอปลานะฮะ
ท่านผู้ชมฮะโอ้โหที่ว่ามีเครื่องรางของขลังต่างนานาช่วยเหลือนู่นนี่นั่นอะไรได้เนี่ย
สุดท้ายอาจารย์แม่ออกมายกมือไหว้ขอโทษนะฮะ ค่ะ
คือขอโทษบอกไม่เคยท้าหมอปลาให้มาพิสูจน์นะอาจารย์แม่ไม่เคยท้า
แต่สิ่งที่ทำให้กับหญิงสาวคนนี้ไปเนี่ยมันคืออะไร
อาจารย์แม่สุดท้ายบอกว่าอ๋อก็ไม่ใช่คุณสัยมนต์ดำอะไรทั้งสิ้นไม่ได้มีหรอก
แต่ก็ไม่ได้ต้มตุ๋นหลอกลวงนะเขามาขอให้ช่วยเองนี่

ค่ะ ครับ สวัสดีครับ
โทษนะคะขออนุญาตนักข่าวนะคะ อ่านอาจารย์ขอพูดนิดเนาะ
มาอยู่กับอาจารย์เนี่ยเป็นเดือนเราเดินทางสายบุญด้วยกันเนอะ
อาจารย์ก็รักอันแต่อาจารย์ไม่เคยคิดไม่ดีกับอัน
แต่อาจารย์จะพูดแบบนี้แต่การที่ทำตรงเนี้ย
ถ้าสมมุติว่าอาจารย์ทำไปไว้ไม่ดีอาจารย์ก็ขอโทษกับหมอปลาที่ว่า

หนูจะพูดด้วยว่าที่ออกรายการว่าเป็นการทำศัยศาสตร์หรือมนต์ดำ
ถ้าสมมุติอาจารย์ทำไปแล้วไม่ดีมันเกิดข้อผิดพลาด
และไม่อย่างที่พูดถ้าเป็นการหลอกลวงวันนี้อาจารย์ขอโทษด้วยค่ะ
ถ้าอยากพิสูจน์มามาบ้านกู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

ว่าวันนั้นลูกศิษย์คุณเปิดลำโพง
แต่คุณไม่รู้ว่านั่นเขากำลังเปิดลำโพง
ซึ่งพิธีกรพิทินฟังยังตกกระใจ
และโปรดิวเซอร์รายการซึ่งลูกศิษย์โทรไปก่อน
ซึ่งอาจารย์ว่ากลัวของจริงถ้าแน่จริงอะมาบ้านกู
อ้าวนี่ฮะเธอก็ขอโทษอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
แต่ทีนี้ทนายภัยศาลก็เลยบอกว่าเอาขอโทษก็ส่วนหนึ่งนั่นแหละ
จะมีคุณสัยไม่มีคุณสัยอะไรก็แล้วแต่นะ
มีขลังจริงไม่ขลังจริงก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ในแง่กฎหมายเนี่ยอาจารย์แม่ต้องฟังนะ
นายภัยศาลบอกว่าคือถ้าไม่ยอมคืนเงินให้ผู้เสียหาย
เขาที่เขาศูนย์เป็นหมื่นเนี่ยเขาแจ้งความได้นะ
ข้อหาช่อกงประชาชนนะไหนจะเรื่องของพวก
เคลื่อนย้ายซ่อนเล้นทำลายศพอีก
ถามว่าแล้วมาไงซ่อนเล้นทำลายศพ

ไปขุดศพทารกอะไรมาทำพิธงพิธีอะไรเนี่ย
เนี่ยเขามีภาพยืนยันเวลาส่งไปให้ลูกศิษย์ดูเนี่ย

งั้นเดี๋ยวยอมจ่ายเงินคืนให้กับหญิงสาวผู้เสียหายก็แล้วกัน

แล้วก็ให้เงินสดอีกหกพันรวมเป็นเก้าพันบาท
ที่เขาเคยมาจ่ายเงินให้ตอนที่ทำพิธีแล้วก็เอาของเอาของไป
อาจารย์แม่บอกโอนให้แล้วก็ขอให้จบกันนะเลิกแล้วต่อกันนะ
แล้วก็รับปากว่าจากนี้ไปเนี่ยจะไม่ทำพิธีแบบนี้อีกแล้ว
อ่าถ้าจะดูดวงก็ดูดวงเท่านั้น
สุดท้ายฮะได้เงินคืนเรียบร้อย ส่วนคนไหนอยากจะไปถามอาจารย์แม่เรื่องของเงินคืนอะไรก็ไปว่ากันเองนะฮะ
แต่ว่ากรณีของหญิงสาวคนนี้นี่หมอปลาก็เลยบอกที่ได้จากอาจารย์แม่มาเนี่ย
นี่ฮะ เผาหมดเลยนี่ เผาให้เห็นเลยว่ามันไม่ได้มีอะไรหรอกนะ
ศัยศาสตร์มนต์ดำลักหลงมหาเสน่ห์อะไรตามที่กล่าวอ้างเนี่ยมันไม่มี